วันนี้ก็นะก็ปีที่หกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่คานนะคะ
ชมออกเดินทางคืนวันจันทร์หน้าแล้ว
ครั้งนี้เตรียมตัวหนักขนาดไหนคะ
เตรียมตัวหนักขนาดไหน
ก็จริงก็ชมก็มี เรียกว่ามีทีมที่ดีนะคะ
ที่ช่วยที่ช่วยในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นทีมที่เราก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว
แล้วก็ ทำงานร่วมกันมา ก็หลายปีก็ค่อนข้างอุ่นใจ
เราก็แค่เตรียมร่างกายเราให้พร้อมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ออกกำลังกาย
แต่ว่าก็ช่วงนี้เวลาก็จะน้อยหน่อยเพราะว่ามีน้องแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ก็ต้องพยายามจัดสรรเวลาให้ได้อะไรอย่างนี้

จะเอาหน้าโทรมไปไม่ได้ใช่ไหม

ค่ะ อลังการเหมือนทุกปีหรือยังไง
อันนี้ก็ต้องคอยติดตามนะคะก็อย่างที่บอกแหละว่า
ไม่ได้อยากจะทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้วนะคะ

ซึ่งต้องมาทุกปีปีนี้ก็เบอร์เก้า เบอร์
เก้าศูนย์หก ค่ะ ปีนี้ค่ะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อเตรียมไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลย
เพราะว่าถ้าไปซื้อหลังจากที่เดินพรมแล้วเนี่ยอาจจะ
ขาดตลาดใช่ ใช่ ก็ตัวนี้ก็จะเป คือซ้อมทาตั้งแต่ที่บ้านเลย มันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ก็จะเป็นเนื้อชายนะคะก็จะมีความวาวเล็กน้อย
อย่างช่วงปี สอง ปีที่ผ่านมาก็คือกระแสลิปสติก matte จะมาแรงใช่ไหมคะ
แต่ว่าปีปีนี้นี่ก็คือเทรนด์ก็คือเรื่องของเรื่องของอะไรที่มีมีความเงานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะมา
แต่ว่าเป็นเงาแบบที่แบบว่าไม่หนักปาก
แล้วก็มีพิกเมนต์สีที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนในลุคที่ที่เตรียมไปจริงคือทำการบ้านไปสองลุคนะคะ
ที่พูดถึงไปบนเวทีเมื่อกี้นี้
ใช่ค่ะก็จะเป็นแนวแต่งหน้าแบบว่าเท่นิดนึง

ก็ติดตามว่าจะไปพบกับลุคนี้บนพรม
แสดงว่าลุคกับเสื้อผ้ามันก็ต้องไปกับสีปากด้วย

แต่ว่าจริงไม่ได้หมายความว่า เรา แต่งหน้าแบบนี้แล้วจะต้องแบบว่าใส่สูตร
หรือว่าจะต้องมาเป็นแนวแบบว่ากางเกงเป็นแบบว่าขึงขังแบบอะไร
จริงมันสามารถปรับใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้
ไม่ใช่ว่าเฉพาะต้องบนพรมหรือว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าลุคนี้ลุคนี้เท่านั้น
แต่ว่าแบบกลิ่นอายของความแบบว่าความเท่ความแบบอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถปรับได้กับหลายๆลุคอะไรเงี้ย
ซึ่งก็เดี๋ยวก็ไปเจอกันบนพรมว่าเราจะเอาลุคนี้ไปแต่งกับ
แสดงว่าก็เหมาะกับสาวทั่วไปได้เลย

เพราะว่าจริงก็น้องเราเป็นแบรนด์เครื่องสำอาง
ว่าเออสาวไทยต้องแต่งตามได้ ภารกิจปีนี้เดินกี่วัน ก็ตอนนี้เบื้องต้นก็อย่างที่แจ้งไปค่ะเก้า

ดันไหมอะ เลยล่ะชมว่าปีนี้มันจะปังอลังการขนาดไหนยังไงแล้วเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วยังไงบ้าง ก็จริงๆ
คือตอนนี้ที่บุ๊กไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีแล้วเพราะว่ามันก็อีกไม่ถึงสัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ
ก็บุ๊กไว้บ้างแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่อย่างแต่คานมันจะเป็นอะไรที่มันมีเซอร์ไพรส์เสมออะไรอย่างนี้
บางทีไปถึงแล้วแบบใส่ไม่ได้หรือว่าแบบอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นหลายชุดก็ต้องไปลุ้นเอาที่นู่นว่าจะต้องมีอะไรแก้ไขไหม
หรือว่าต้องใช้ แผนสำรองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่ก็คือเราก็เตรียมแบบแผนหนึ่งแผนสองแผนสามหนึ่งจุดหนึ่ง

สมควร
ดาอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นดีไซเนอร์ไทยออกแบบ

ก็งานผ้าไทยอะไรอย่างนี้ก็ยังมีแบบ

ดีไซเนอร์ไทยปีนี้เป็นมิมิมิลินป่ะครับ

มีหลายคนไหมคะหรือว่าแค่แบบคนเดียว

นี่คือตื่นตั้งแต่หกเจ็ดโมงเช้าทำไปสิบแปดอย่าง

ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วครับ เห็นเห็นสโลแกนเห็นมีแคมเปญมา

ก็ไม่รู้หรอกว่าปีสุดท้ายหรือไม่สุดท้าย

ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ แต่ไม่ได้คือ

ทำทุกครั้งให้มันเหมือนครั้งสุดท้าย

ใช่ก็ทำให้ให้ดีที่สุดอะไร
แต่ว่าแน่นอนเราก็มีความหวังแล้วว่าเราจะได้กลับมาอีก

ปีที่แล้วเดินเสร็จเราก็คิดว่าเราก็ต้องมีปีต่อไป
แต่เราก็ทำให้มันเหมือนเป็นครั้งสุดท้ายทุกครั้ง

ถ้าเราคิดว่าเรากลับมาทำอีกเมื่อไหร่ก็ได้
มันก็จะเป็นจะมองมันเป็นของตาย

อย่างไงก็จะมองมันไว้ทั้งเวลา
กลับมาค่ะ มันต้องจัดสรรยังไงบ้างเพราะว่ามัน ปีนี้ไม่ได้เอาน้องไม่ได้เอา แฝด

แต่ว่าเป็นแบบสั้นเป็นเกาหลี
ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไปตั้งกี่วันสิบวัน

ไปประมาณสัปดาห์หนึ่งค่ะ
ก็เกือบสิบวันเลยแหละ

แล้วคือเรากลายเป็นว่าเราซึ่งเป็นคนที่ไปทำงานเนี่ยคือเหนื่อยที่สุดแล้วก็
แล้วก็กลับมาเห็นลูกก็อยากเล่นอยากเลี้ยงเอาเข้านอนอะไรอย่างนี้ต่างนานาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ลูกก็ใช่แต่ตัวเราคือตัวเราต้องพร้อมมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยตัดใจแล้วก็ความพร้อมในเรื่องของที่พักเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วย
เพราะว่า เด็กเขาก็จะต้องแบบหลายอย่างอะ
ต้องมีพื้นที่ของเขาด้วยแล้วก็
เครื่องนึ่งขวดนม

ผ้าอ้อมแบบ ผ้าอ้อมใช่ไม่ใช่ผ้าอ้อม

พวกบิ๊บพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาคือต้องซักตลอดเวลาเพราะว่า

ยังจำพี่เลี้ยงได้ก็ต้องไม่ลืมแม่สิ
คนคิดถึงได้ไหมคะ ชมว่า

มันก็ต้องเป็นภารกิจที่มันก็อย่างที่บอก
ตัวเราเราต้องเราต้องพร้อมที่สุด

ก็

จริงทุกวันนี้แค่ไปแค่มูลสตาร์ลาดพร้าวก็วีดีโอคอลตลอดเวลาอยู่แล้ว
ก็แทบจะตลอดอยู่แล้ว

ก็คงเพราะเวลาคือพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเลย

พี่แอนบอกอยากได้ชมกับลูก พี่แอนเอ็นดูมากสายฟ้าพายุ ค่ะ
เอาลูกไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ ถ้าเขาขอเราจะยังไงหรือว่าต้องรอกว่านี้

สมาธิมันยังได้แค่นั้นนะเด็กอะนึกออกไหมคะมันก็
ว่าเขาไปทางไหนอะไรอย่างนี้
แต่ดูพ่อไม่น่าจะเชียร์มาก

ชมว่าคือถ้าเป็นอะไร
แบบว่าที่แบบไม่นานอะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเล่นละครที่พ่อไม่อนุมัติ ก็ไม่
มันมาสายนี้จริงอะไรอย่างนี้

ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
ก็ไม่รู้ก็ดูกันไป
สวัสดีค่ะเรามีเก้าอี้ให้คุณนะฮะเชิญค่ะ
ลอรีออน
สวัสดีค่ะเรามีเก้าอี้ให้คุณนะฮะเชิญค่ะ
แซมชื่อคุณทิคาทิชาจะรับรับคุณก่อนที่จะขึ้นรถไปโปรด
เบอร์อะไรคะคุณบอกไว้เลยค่ะ

ตัวนี้แพ็คเกจจิ้งคือดีมากเลยค่ะ
ดีสวยบรุ้ยดูแพง
ใช่

ภาพปี๖จบเป็นต้น
เรามีเก้าอี้ให้คุณนะคะ เชิญค่ะโอ้โหแรมที่คุณ พัก ที่ คานจะแล้วเวลาคุณก่อนที่จะขึ้นรถไปเบอร์อะไรคะ คุณบอกไว้เลยค่ะ ที่ คาน ใช่ อันนี้ เก้าศูนย์หก

ใช่ ขายแล้วขาย แล้ว ตัวนี้ packaging คือดูดีมากเลยนะ ขายหรือยังคะ อ๋อเหรอ ดีดี
หรูดูแพง เก้าศูนย์หก ใช่ ไปหาของพิภพจบสากล อะแล้วสำหรับการร่วมงานของคุณกับ L'Oreal Paris อย่างเงี้ย ค่ะ
ที่เราได้เป็นตัวแทนตลอด หก ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆ ทุกๆ ปีพอเข้าใกล้ช่วงแบบเดือนเมษาพฤษภา

มันก็จะแบบว่ามีความตื่นเต้นเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะเรื่องธรรมดา
แล้วก็แน่นอนทุกๆปีก็มันก็จะต้องมีความกดดันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เพราะว่า ทุกๆคนก็อยากจะเห็นเราดีขึ้น
ล็กๆที่เราก็ต้องแบกไว้อยู่เหมือนกันอะไร เงี้ยอืม อ่า อะ
อย่างปีนี้เราต้องมาปรึกษามาว่า
Makeup look เราอย่างไร ชุดเราอย่างไร ผมเราอย่างไร
ไปแล้วค่ะว่าเอ่อเราจะใช้ ลุคประมาณแบบไหนบ้างบน
ว่ามันเร่งรัดเร่งเร้าไปหมด

ล็กลงอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าก็ไม่ได้น้อยไปกว่าทุกๆ

จริงแล้วที่นู่นก็จะมีทางทีมที่แบบว่าคอย support คอยอะไรเงี้ยเราแต่ว่าเราก็เป็นแบบว่าพวกแบบ